หลังจากตามหาตัวสองพ่อลูกชาวอังกฤษหายตัวไปสี่เดือน
ที่จังหวัดพยาวเจอแล้วเหรอคะน้องเฟื่อง
ใช่ค่ะ ล่าสุดเจอแล้วนะคะหลังจากตามหากันจ้าละหวั่นเลย ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยออกเดินทางออกนอกประเทศก่อนขอกลับมาในวีซ่า
ขอต่ออยู่ในประเทศไทยอีกพักหนึ่งค่ะ
จากกรณีที่ผู้พิพากษาในประเทศอังกฤษนะคะมีคำสั่งให้เผยแพร่ข้อมูลของเด็กหญิง
อริสราซาร่ามิลส์เด็กหญิงชาวอังกฤษวัย สิบสาม ปีที่หายตัวไปนาน สี่ เดือนนะคะ
หลังเดินทางมาประเทศไทยพร้อมกับนายเทรเวอร์มิลส์ผู้เป็นบิดา
เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนปีที่แล้ว
ล่าสุดพลตำรวจโทณัฐธร เพราะสุนทร ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ก็เปิดเผยว่าพบตัวสองพ่อลูกแล้ว
ขณะนี้ทั้งคู่พักอาศัยอยู่ในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะ
ซึ่งทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ได้แนะนำให้ทั้งสองไปแสดงตัว
ที่สถานกงสุลประเทศอังกฤษประจำจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อเป็นการยืนยันว่าทั้งคู่ยังปลอดภัยดี
ซึ่งจากการตรวจสอบการเดินทางเนี่ยพบว่าทั้งสองคนเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้า
โดยสามารถอยู่ในประเทศไทยได้ หกสิบ วันค่ะ
ต่อมาทั้งคู่เนี่ยไปขออนุญาตสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ขออยู่ในราชอาณาจักรต่ออีก สามสิบ วันเมื่อใกล้ครบกำหนดนะคะ
ก็มีการเดินทางออกจากประเทศผ่านทางเส้นทางสะพาน

แล้วก็เดินทางกลับมาพักที่ไทยอีกครั้งในวันที่สามกุมภาพันธ์
แล้วก็ขอต่อวีซ่าท่องเที่ยว ซึ่งก็จะหมดอายุในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
ก็เป็นว่าเจอตัวแล้วปลอดภัยดีแล้วก็อยู่ที่เชียงใหม่